คู่รักคู่นี้นะคะใหม่ดาวิกาแล้วก็พี่เต๋อชันทวิทย์ลุงลิงลุงลิง
เมื่อวานนะคะก็เปิดตัวละครนึกว่างานแต่ง
ก็คือละครก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนี่แหละค่ะ

ก็เลยแซวว่ามาซ้อมกันหรือเปล่า
แล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงไหน
คือจริงเนี่ยตอนสัมภาษณ์คู่กันพูดน้อยแต่ต่อยหนัก

ถ้าได้แต่งกันเนี่ยน่าจะเหมาะสมนะคะ
ก็พัฒนาค่ะก็ค่อยดูกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เริ่มต้นคุยกันก็ประมาณต้นมกราไป

ทุกคนก็รู้ว่าพี่เต๋อน่ารักพี่เต๋อเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็รู้รู้แบบ
อาจจะมากขึ้นกว่าหนึ่งนิดนึง

ก็เรียกลิงอะไรอย่างเงี้ยผมบางทีก็เรียกดาว
วิบ้างเรียกลิงบ้าง ดาวิเรียก

ออนธันวาคมเนี่ยจะฟินกันขนาดไหน